คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์นะฮะ ที่พระนครศรีอยุธยาครับ
ที่อำเภอบางไซนะครับตำรวจนั้นไปจับนักพนันนะ
กำลังเล่นบ่อนพนันไฮโลฮะ
สามสิบเอ็ดคนคุณผู้ชมครับแตกกระเจิงเลยนะฮะ

ครับเป็นนาทีที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครอง

ในอำเภอบางไซอายุทยาครับสามโมงเย็นเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ
ปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทางผู้ว่าเป็นไง
เห็นภาพนะ คือผู้ว่าได้รับการร้องเรียน
จากชาวบ้านครับบอกว่า ครับ โอ้โหวงแตกเลยคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ
โอ้เนี่ยลักลอบเปิดบ่อนไฮโลในพื้นที่อำเภอบางไซนะครับ
สั่งการให้ฝ่ายปกครองประสานกำลังตำรวจเข้าจับกลุ่มนะครับ
พอไปถึงก็เจอเนี่ยฮะนักพนันเล่นไฮโลกันอยู่นะครับ
พอเห็นเจ้าหน้าที่ก็วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางนะครับ
จับกลุ่มได้สามสิบเอ็ดคนเลยนะฮะ เป็นชายยี่สิบสามผู้หญิงอีกแปดครับ
ก็แจ้งข้อหาร่วมกันเล่นการพนันนะครับมีการดำเนินคดีกับทางตัวเจ้าของบ้านด้วยนะ
ในข้อหาจัดให้มีการเล่นการพนันเอาเงินหรือทรัพย์สินนอกจากนี้ครับ
ยังมีอีกคนนึงนายสมเกียจขันรุ่งอายุห้าสิบแปดปีครับเอาปืนไปด้วย
นะครับก็เลยโดนข้อหาครับนอกจากร่วมกันเล่นการพนันแล้วก็มีการเอาปืน
ไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับตำรวจคัดค้านการประกันตัวฮะ
แล้วก็คุมตัวส่งฝากขังนะครับที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันที่สิบแปดนะครับ